เกิดเหตุน้ำป่าถล่มปางมะผ้าแม่ห้องศรนะครับ
คือมาแบบพึบเลยฮะมาเร็วไปเร็ว
ทิ้งไว้แต่ความเสียหายใหญ่หลวงฮะ

เมื่อกี้เนี่ยคือไหลทะลักแหล่งน้ำ
ไม่อยากคิดถ้าจุดไหนมีรูจุดไหนมีทางโหวเข้ามา

ถล่มหมู่บ้านดูแดงขนาดนี้
น้ำป่าของจริงฮะน้ำป่าไหลหลากเขามาจากเทือกเขา

สะพึงไปถึงบ้านคนสะพึงไปถึงถนน
ถนนหนทางถนนหลวงถนนถนนเล็กถนนใหญ่

น้ำป่าล้นคลองทะลักถนนทางหลวงไหนโดนบ้างนะ

ตัวเมืองเลยตัวเมืองปางมะผ้า
อันนี้น้ำหายไปแล้วนะน้ำหายไปแล้วแต่ยังคงเหลือไว้

บางจุดเนี่ยระดับน้ำประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดสามสิบเซนติเมตร
แต่ยาวไปประมาณเนี่ยเป็นร้อยเมตรฮะ

จากน้ำมาเอาพืชผักผลไม้เอาซุงเอาท่อนไม้
เอาต่างนานามาปิดกั้นทางน้ำด้วย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวบ้านเคลียร์พื้นที่กัน
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่มีรายงานคนเจ็บคนตาย
หรือคนศูนย์หายแต่ประการใด
นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะของเมื่อวานนี้นะครับ
จากที่ปางมภาจังหวัดแม่ฮ่องศรครับ